อันดับสามเปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรี
ที่ก่อนเกมเนี่ยอยู่อันดับแปด
พุ่งเข้าหาประตูเร็วมากครับ

ชกออกมาหลุดไปเข้าทางของนางทิสตองโดนะครับ

สุพรรณได้จุดโทษเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับ

ยกเท้าสูงจังหวะนี้ไปโดนคิ้วของทาง
คาฟูมิ อากาโอชินะครับ

และสุดท้ายในผู้สินนะครับให้เป็นลูกฟาวสุพรรณ
ยิงจุดโทษเข้านะครับจากโรมูโลคาบราวครับ

นาทีห้าสิบเจ็ดสุพรรณพลิกขึ้นนำสองหนึ่งบ้างครับ
จากจังหวะเตะมุมที่ประสิทธิ์จันมุมครับเปิดเข้าไป
สิทธิ์จันทุมเปิดแล้วไปเข้าทางของทางชดานันท์พระบุภานะครับ
ทำประตูทีมเก่าได้ครับ
หลังจากนั้นเมืองทองก็โหมบุกอย่างหนัก
แล้วช่วงทดเจ็บปั่นโค้งโดยเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับ

ก็เป็นประตูตีเสมอให้กับเมืองทองครับ
ต่อสอง สิบแปด แต้มนะครับของเมืองทองหล่นมาอยู่ที่สี่ส่วนสุพรรณนั้นอันดับสิบครับมีสิบห้าคะแนน